ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีสางนางไม้หรือเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางกันหน่อย
คือบ้านเนี้ยเขาจะทำพิธีเกี่ยวกับเชิญวิญญาณเข้าบ้านแต่ทีนี้จะเข้าไม่ได้เลย
ถ้าหากสารพระภูมิเนี่ยยังตั้งอยู่เขาก็เลยเอาผ้ามาคลุมสารพระภูมิเจ้าที่เอาไว้
เพื่อไม่ให้เปิดทางให้กับผีเข้ามาเอ๊ะหรือจะเป็นยังไงไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เอาผ้ามาห่อศาลพระภูมิเลย เออแล้วเจ้าที่เขาจะเข้ายังไง

ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าให้เจ้าที่อยู่ในสารพระภูมิไปก่อน

ปิดตาเอาไว้ค่ะเพราะตอนนี้ต้องการให้วิญญาณ
สัมภเวษีหรือบรรพบุรุษต่างเนี่ย
กลับเข้ามารับบุญรับกุศลก่อน
ปกติพระภูมิเนี่ยที่เขาตั้งเอาไว้เพื่อป้องกันพูดผีไม่ให้เข้ามาถูกไหม
คราวนี้เราต้องการเชิญพูดผีที่เป็นบรรพบุรุษดวงวิญญาณต่างเนี่ย

ก็เลยต้องเอาผ้าขาวม้าปิดตาสารพระภูมิเจ้าที่เอาไว้
เหมือนสารพระภูมิแบบปิดทำการนะ เออใช่ใช่ใช่

ให้พักร้อนก่อน อย่าเพิ่งทำงานตอนนี้เออ
เพื่อจะได้เปิดทางให้ดวงวิญญาณต่างเข้ามารับบุญกุศลได้นะคะ
เจ้าของคลิปเขาก็บอกว่านี่ก็เป็นความเชื่อของทางภาคใต้ในบางพื้นที่
ชาวเน็ตบางคนบอกเออที่หมู่บ้านเขาก็ทำพิธีคล้ายกัน
ที่ให้ใช้ผ้าแดงนะเอาผ้าสีแดงมาคลุม
บ้างบางคนบอกเอากระดาษเงินกระดาษทองมาปิด เออ อ๋อเหรอ
บางคนบอกเอาที่บ้านล็อกกุญแจไว้ครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่พระภูมิเจ้าที่นะคะ อ้าว อ้าว
อาจจะเป็นบ้านบ้านของคุณเองหรือเปล่าคะ ก็ว่า กันไป ล็อกกุญแจไว้เลยเหรอ?
เออเพื่อไม่ให้ผีเข้า ว่าแต่จะไม่ให้ผีออกมากกว่า
คือเอาบ้านตัวเองก็ล็อกไว้เดี๋ยวผีเข้าบ้านตัวเอง
เพราะว่าปล่อยให้ปิดตาพระภูมิให้ผีเข้ามาแล้วในพื้นที่
แต่สุดท้ายพอเสร็จพิธีแล้วเขาทำไง ก็เปิดเหรอคะ?
เปิดนะ เปิดผ้าม่านกั้น

เหรอคะเปิดวงหมอลำค่ะโอ้เห็นมันเปิดเหมือนกันนะคะ